เกินเรื่องมันเกิดขึ้นจากแอปพลิเคชั่นหาครูครับยุคนี้โควิดมึงทีก็ไม่ได้ออกไปเจอเจอกันคนก็เข้าแอปพลิเคชันในการพูดคุยหาแฟนหาคนรักอะไรกันไปบางคนเจอคู่แท้ก็มีแต่ผู้หญิงคนนี้กาที่บอกว่ารู้จักกันผ่านแอปได้๑วันชวนกันออกไปเดทกินข้าวปรากฏสั่งกินในร้าน๓เมนูสั่งกลับบ้านอีก๖เ
กลับมาอีกเลยทิ้งฝ่ายหญิงเอาไว้กับบินค่าอาหารหนึ่งพันห้าร้อยกว่าบาท
สุดท้ายฝ่ายหญิงร้องไห้อยู่หน้าร้าน

แล้วเจ้าของร้านต้องพาไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวัน

นี่คือกล้องวงจรปิดตอนที่เข้ามาที่ร้านกัน

เดินไปแล้วเดินไปไกลจังเลย ใช่ไหม

แต่โทรศัพท์เดินตรงไปริมถนนเลี้ยวขวาไป

แสดงว่าคุณตั้งใจจะเอาโทรศัพท์มือถือเขาอย่างนี้เหรอ
ก็คือมิจฉาชีพเขาบอกเลยนี่มิจฉาชีพแน่

ทิ้งไว้แค่ของดูต่างหน้าเป็นบินค่าอาหารพันห้า

สิ่งที่ฝ่ายหญิงทำได้คือยืนร้องไห้อยู่หน้าร้าน
บอกว่ามีเงินติดตัวอยู่ร้อยเดียว

ก็เห็นเนี่ยผู้หญิงเนี่ยชื่อนางสาวแสงดาว

โอนเงินให้เจ้าของร้านก็ไม่ได้

สุดท้ายแล้วเจ้าของร้านก็สงสารนะคะ

เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นห้าพฤษภาคมสี่ทุ่มครึ่ง
นี่ใบเสร็จอุ้มไม่ใช่พันห้าด้วยค่ะพันเจ็ดค่ะ เกือบพันแปดอะ หลายอย่าง รวมๆแล้วก็เกือบสิบเมนูได้เลยอะค่ะ คือเรื่องนี้เนี่ยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเพราะว่าถูกโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนะคะ อาหารหลายอย่าง อืมครับ

หาความจริงกันหน่อยเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเจ้าของร้าน
ใจหรือเปล่าว่าเขาไม่ได้เป็นพวกเดียวกัน
เราก็เลยลองไปคุยกับเจ้าของร้าน ร้านคือร้าน Groove Evening นะคะ คุยกับคุณพิมดาลินธีรพัฒ ครับ

คุณเบนบอกว่าเขาค่อนข้างมั่นใจนะ

วันนั้นเนี่ยฝ่ายชายเดินหายออกจากร้านไปประมาณยี่สิบนาที
ก็เห็นคุณแสงดาวเนี่ยเดินตามออกไปหานานเป็นสิบนาทีเลย

เอกใจตั้งแต่เห็นบินแล้วก็รายการอาหารแล้วล่ะ
คนลักษณะเดินเข้ามากินข้าวเหมือนเป็นคู่รัก
สั่งอาหารกินในร้านแค่สามเมนู
แต่อีกหกเมนูเนี่ยสั่งกลับบ้าน

คุณเบนบอกว่าปกติถ้ามาเดทกันอะ
อาหารที่สั่งกินในร้านมันจะเยอะกว่าสั่งกลับบ้าน
แต่อันนี้สั่งในร้านไม่กี่อย่างแล้วสั่งกลับบ้านตั้งหลายอย่าง
จนกระทั่งบินที่ส่งออกไปเก็บเงินไม่กลับเข้ามาที่แคชเชียร์สักที

ก็เห็นว่านางสาวแสงดาวยืนงงร้องไห้อยู่หน้าร้าน
พูดแต่ว่าไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท
เธอก็เลยพาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ค่ะ
จริงแล้วรอบแรกแสงดาวไปลงบันทึกประจำวันเองแล้วรอบหนึ่งนะ
แล้วก็กลับมาที่ร้านมายืนร้องไห้บอกเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านก็เลยพาไปลงอีกรอบหนึ่ง
เธอบอกว่าถ้าแสงดาวเป็นผู้เสียหายจริงเนี่ยสงสารมากนะ
ที่ผ่านมาในฐานะเป็นเจ้าของร้านอาหารเคยเจอเคสแบบนี้สองสามครั้งแล้ว
ส่วนใหญ่คือผู้ชายทิ้งผู้หญิงให้จ่ายค่าอาหารทุกครั้งเลย
ก็เลยอยากจะฝากบอกถึงจะผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามที่คิดจะหาเงินด้วยวิธีแบบนี้เนี่ย

อย่ามาหาเงินกับอะไรอย่างนี้เลย
เราเจอความผิดสังเกตจากบินนี้ค่ะ
ปกติแล้วเวลาบีนเช็คบินมาแล้วเนี่ย
ลูกค้าได้บินปุ๊บทุกคนเขาก็จะกลับอยู่แล้วมันปิดร้านนะคะ
เขาจะวิ่งกลับเด็กจะเสิร์ฟส่งบินกลับไปที่แบบที่แคชเชียร์ในระยะเวลาประมาณห้านาที
สมมุติเราทำตอนเที่ยงคืนเที่ยงคืนสิบจะเสร็จก็จะจบแล้ว
แต่บินนี้มันเหลือเป็นบินเดียวที่ยังค้างอยู่ในเครื่องที่แบบบินออกมาแล้ว
แต่ยังไม่มีการจ่ายเงิน เราอยากจะปิดบินแล้ว
เลยเดินออกมาเด็กก็เลยเดินมาฟ้องว่า พี่เขาบอกว่ามือถือหายเหลือเงินอยู่ร้อยเดียวแล้วก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยพี่เบนให้มาคุยให้หน่อยเลยก็เลยเดินมาคุยให้ว่าโอเค เกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้ฟังหน่อย อีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์คือคุณธนนัทนะคะเขาบอกว่าเขาดูแลอยู่ที่ร้านเหมือนกันวันนั้น
เห็นความผิดปกติตรงที่เด็กเสิร์ฟสองคนไปยืนรออยู่หน้าร้านนานผิดสังเกต
ไปถามดูปรากฏว่าลูกค้าที่มากินหายออกไปทั้งคู่เลย
ไม่รู้จะทำยังไงเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าโดนชักดาบจริงคนที่ต้องจ่ายเงินก็คือเด็กในร้าน
สักพักหนึ่งฝ่ายหญิงก็คือแสงดาวเดินกลับมาที่ร้านก็เลยไปสอบถามราวเรื่องว่าตกลงเป็นยังไง
ก็เล่าเรื่องเดียวกันกับที่คุณเบนได้ฟังนั่นแหละค่ะเขาก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะ
ก็เลยเรียกตำรวจสายตรวจให้มารับตัวไปโรงพักเพราะตอนนั้นเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า

ทีนี้ค่ะประเด็นมันอยู่ตรงนี้ตอนนี้หลายคนสงสารแสงดาวมากเลยว่า
ประเด็นคือพยายามไปคุย กับเจ้าหน้าที่ที่เป็นที่เขาลงบันทึกประจำวันให้แสงดาว
ดาวเล่าบอกว่านัดหมายผู้ชายคนนี้ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ที่รู้จักกันมาได้หนึ่งวัน
ฝ่ายชายชวนไปเดทคือไปกินข้าวตอนแรกก็ไม่กล้าไปเหมือนกัน
แต่ฝ่ายชายบอกว่ามารอหน้าห้องพักแล้วก็เลยยอมออกไปด้วย
แต่พอเข้าไปในร้านเนี่ยฝ่ายชายบอกขอยืมมือถือโทรหาน้องสาวหน่อยนะ

ตำรวจก็พยายามถามว่าผู้ชายคนนั้นชื่ออะไร
ไม่รู้ค่ะเบอร์โทรล่ะไม่รู้ค่ะ
ชื่อเล่นล่ะไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้อะไรเลยกับผู้ชายคนนี้
ตำรวจเลยแนะนำแบบนี้ว่าคุณคุณไปขอกล้องวงจรปิดจากร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้ๆร้านตรงนั้นนะ
แล้วก็ขอกล้องวงจรปิดจากร้านอาหารที่เกิดเหตุด้วยนะ
จะได้เอามาเป็นหลักฐานในการแจ้งความจะได้ตามตัวผู้ชายคนนี้เจอ
ปรากฏว่าเธอไม่ได้ไปขอกล้องวงจรปิดนะคะ
อ๋อเหรอเพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ยคือทางร้านเขาเอาเอาออกมาให้ดูเอง
ใช่ ผู้เสียหายก็คือแสงดาวไม่ได้ไปขอนะ
ทีนี้ไอ้สิ่งที่มีคนเขาเขาทักขึ้นมาว่าเอ๊ะคู่นี้เขารู้กันหรือเปล่า

คือถ้ามาด้วยกันแล้วกินข้าวเสร็จกินอาหารเสร็จก็คือตามสูตรก็คือไม่จ่ายตังค์
ก็จะเป็นไปได้ไหมทำทีเป็นผู้ชายเนี่ยหนีไปทิ้งผู้หญิงไป
ผู้หญิงก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเธอก็ไม่มีเงินจะจ่ายเหมือนกัน
นี่ทางร้านอุตส่าห์เรียกแกรปไปส่งให้ด้วยนะครับ
เราก็เลยขอที่อยู่จากทางร้านค้านะครับว่าเอ๊ะ ที่เรียกแกร็บให้ไปส่งเนี่ย
ส่งที่จุดไหนอะไรยังไงอยากจะคุยกับแสงดาวเหลือเกินว่า
ออตอนนี้เป็นยังไงบ้างความคืบหน้าในการตามตัวผู้ชายคนนั้น
และโทรศัพท์มือถือของเธอ แกร็ปมาส่งที่นี่นะฮะ
ที่บ้านพักย่านพุทธมนตรสายสามถนนเจ้าพระยาวิลล่าซอย๒๘
ไปถึงบ้านเลขที่ที่เขาเรียกแกรปให้เลยนะอ่า ปรากฏว่าเจ้าของบ้านบอกว่า
บ้านเขาไม่มีคนชื่อแสงดาว นี่ฮะ ที่บ้านบอกไม่มีคนชื่อแสงดาว อ้าว อ้าว
ไม่มีเลยหน้าตาแบบนี้นี่ที่อยู่ในกล้องวงจรปิดของร้านเนี่ย
ก็ดูแล้วคุ้นไม่รู้ว่าจะอยู่ในชุมชนหรือเปล่านะ
แต่ถ้าเกิดที่บ้านเขาเนี่ยไม่ใช่ พอไปสอบถามชาวบ้านในชุมชน
ชาวบ้านก็บอกว่าไม่มีใครรู้จักนะแต่ก็ดูคุ้นหน้าอยู่
อาจจะอยู่ในชุมชนก็ได้แต่บ้านแต่ละหลังที่เราไปถามเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้จัก
มันก็เลยยังเป็นข้อสงสัยอยู่นะครับว่าเออ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คุณแสงดาวเนี่ยถูกผู้ชายคนนั้นหลอกจริง
หรือเขารู้จักกันหรือเขาทำอะไรกันอยู่นะ
แต่ว่าร้านอาหารเนี่ยแน่นอนก็คือเขาไม่ได้เงินค่าอาหารแน่นอนใช่ไหม
เมนูที่กินไปแล้วกับอีกหกเมนูที่สั่งจะกลับบ้าน
แล้วก็ยังเสียเงินค่าแกรปที่เรียกไปส่งฝ่ายผู้หญิงด้วย
แต่ทำไมเอ๊ะฝั่งผู้หญิงเนี่ยมันดูไม่ค่อยตามเรื่องอย่างจริงจัง

ใช่พอไปถามตามที่อยู่ที่อะไรก็อ้าวไม่มีไม่มีไปหมดเลย

อันนี้ต้องเดี๋ยวชาวเน็ตโคนงโคนันอะไรต้องสืบแล้ว
พร้อมกับตำรวจตำรวจรู้เรื่องแล้วนะคะ